คุณผู้ชมค่ะวันนี้โค้งสุดท้ายแล้วจริงนะคะสำหรับลอตเตอรี่กำลังจะออกนะคะ
ใครจะได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่เดี๋ยววันนี้ลุ้นกันหน้าจอไทยรัฐ
แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่มีตัวเลขในดวงใจแล้วแล้วก็ขยับมาหน้าจอได้เลย
วันนี้เรามีตัวเลขโดนแบบโค้งสุดท้ายมาฝากกันด้วยค่ะ
เริ่มกันที่เจ้าแม่ไม่ใช่เจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่งนะคุณผู้ชมค่ะ
ฝนธนสุนทรหลายคนบอกว่าจะเรียกเจ้าแม่หรือเจ้าหญิงดีเพราะมาทุกงวดจริง
เมื่อวานนี้นะคะโพสต์คลิปไปทำบุญที่วัดประดู่ตะบองที่พระนครศรีอยุธยา
ขอพรขอโชคขอลาบจากแม่นางขามค่ะที่อยู่ภายในวัดนี่นะคะ
จับปิงปองหายเลยคนคนล้วงนะคะ
แต่ก่อนจะจับเนี่ยพี่ฝนก็นำชุดสวยเอาไปมอบให้กับแม่นางขามด้วย
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าตอนนี้ทุกคนกำลังลำบากเดือดร้อนนะแม่นะ
ขอหน่อยเถอะแม่ขอแม่เมตตาให้โชคให้ลาบหน่อยนะจ๊ะ
แล้วก็ทำการจับปิงปองทันทีตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะ
ความเชื่อนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วแต่วิจารณญาณนะคะ ก็ขอให้โชคดีกันทุกๆคนนะคะ เขาหยิบกี่ครั้งก็ได้เลขเดิมคุณผู้ชมพี่ฝนก็บอกว่าขอให้โชคดีทุกคนนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะได้เลขสาม
แล้วก็เลขสี่ สองครั้งตามสถิติว่าไง เออนอกจากนั้นค่ะยังมีอีกหนึ่งคนบันเทิงพี่เต๋าสมชายเมื่อ ก็เลขเบิ้ลไงจ๊ะ
วานนี้ค่ะโพสต์คลิปตัวเงินตัวทองชอบเหลือเกินบ้านพี่เต๋าเนี่ยมา
อีกแล้วนะคะแล้วก็บอกได้ว่าวันนี้ทำงานเสร็จกลับมาถึงบ้านน้องแวะมาเอาเงินเอาทองเอา
คลาภสิ่งดีๆเอามาให้ถึงบ้านเลยค่ะต้องจัดซะหน่อยค่ะ
ใครมีดวมก็เอาไปนะคะ
ก็ซ้ำกันอยู่ถ้าใครติดตามบันเทิงไทยรัฐตั้งแต่อาทิตย์ก่อนนะ